เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อเหมือนกันว่าถ้างูเข้าบ้านแล้วเนี่ยต้องไล่มันไปนะคะ
อย่าให้มันอยู่ในบ้านเราเลยค่ะที่นี่เขาไปเจองูอะไรจะมีพิษหรือเปล่า
ไปช่วยกันจับงูสิคะจะรออะไรแล้ว
ไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองเก้าทับสามสิบสอง หมู่สิบห้า ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ
เจ้าของบ้านหลังนี้คือพี่วิเชียนผู้จันทึกรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยบอกว่า
พี่เห็นงูขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านนะแต่ว่าไม่รู้มันเป็นคืองูอะไรอะมันน่าจะมีพิษนะพี่
อะไรก็ไม่รู้แหละพี่รีบมาหน่อยแล้วกัน
มาถึงปุ๊บไม่รอช้าหยิบค้อนมาเลยค่ะ

ทุบเพื่อที่จะดูว่าในใต้พื้นปูนนั้นมีงูอยู่หรือเปล่าคือมันมุด
ค่ะพอทุบไปนะคะเรียกว่าทำลายพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย
ทำลาย ก็เลยทุบครัวต่อเลย แล้วก็ทุบหลังคาบ้าน ใจเย็นก่อน
ทุบเอาแค่จำเป็นนะคะ ทุบไปเจองูปุ๊บ อ๋อรูเล็กพอ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เชือกคล้องแล้วก็ดึงตัวงูออกมานะคะ
ตอนดึงเนี่ยก็ลุ้นนะว่างูที่ออกมาเนี่ยจะเป็นงูอะไร
ดูค่ะดูลายมันนะ โตมันเริ่มเลย
จริงปรากฏว่าพอดึงออกมาจนเสร็จสับหมดทั้งตัวแล้ว
นี่มันมันงูงูสิง งูสิงความยาวประมาณสามเมตรนะคะ งูสิง
เนี่ยค่ะคุณตัวก็ไม่ธรรมดานะ นะ น่ากลัว
ก็เลยรีบเอาใส่กระสอบแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป เฮ้ย ครับ
อย่างน้อยเนี่ยก็จับมันได้ล่ะนะคะ
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไปอยู่ในครัวซุกอยู่แบบนี้

ต่อให้เป็นงูที่มีพิษหรือไม่มีพิษแต่มันก็ไม่ควรที่จะอยู่กับมนุษย์
ชื่อว่างูอะค่ะก็ไม่มีใคร

ไม่มีใครอยากให้อยู่ในบ้านเราหรอกนะคุณผู้ชมนะ